เจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เลย
วันนี้เนี่ยเราอยากจะเช็คดวงเพื่อเตรียมความพร้อมปีหน้าคุณชนะ
ใช่ไหมแต่จริงมันก็ต้องเช็คกันหลายอย่าง

หมอไก่ถ้าติดเกาะหมอไก่จะพกอะไรไป

พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พกพระไปเลย

แล้ววันนี้ที่หมอไก่พกมานี่คืออะไรคะ
ก็คือจะเป็นเซตเสริมดวงในเรื่องของการงานเลย
ได้ไปรับรองว่าโชคดีในเรื่องของการงานอย่างแน่นอน
เอาล่ะเดี๋ยวรอดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แต่เห็นบอกว่าวันนี้จะมาคุยเรื่องสามราศีที่จะ

การงานการเงินและความรัก
เป็นเรื่องที่หลายคนปรารถนาเลย
เพราะฉะนั้นราศีแรกที่จะโชคดีเรื่องการงานการเงินความรักนั่นคือ

ชาวราศีพฤกษกนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานแบบโฟกัสเลย

ชาวราศีพฤกษกนะคะถึงแม้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเจอเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญ

ราหูเข้ามาทับในดวงชะตา
หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินกิติศักดิ์ความแซ่บของพระราหู

แต่ว่าพระราหูก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความเจริญก้าวหน้าของชาวราศีพฤกษกไปได้
เรียกว่าประสบความสำเร็จดีจนเพื่อนนี่แอบจะ

คนอื่นย่อมมองมองไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
เวลาที่เราทำดีได้แต่ว่าอย่าเด่นมาก
คนเนี่ยมองไม่ค่อยดีได้ แต่เป็นดวงของเขา จะเป็นเรื่องปกติมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบอย่างผมเนี่ยคนชอบเป็นร้อย

ประเทศ พูดถึงพูดถึงคนรักคนเยอะ
แต่คุณผู้ชมค่ะถ้าเราอยากจะเสริมดวงให้ดวงดีขึ้นไปเรื่อยเนี่ยก็มีวิธีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะขอแนะนำว่าให้ชาวราศีพฤกษกนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์

ส่วนนี้ก็คือจำนวนของหนังสือสวดมนต์หรือว่าหนังสือธรรมะ
สิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกำลังของพระราหู ครับ
อายุย่างก็คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่ง

เพราะว่าผ่านมาแล้ว ค้านความจริงมากเลย
สมมุติว่าอายุยี่สิบอายุย่างก็คือ ยี่สิบเอ็ด

ก็คือเอาอายุยี่สิบเอ็ดบวกกับสิบสอง
ก็เป็นจำนวนที่เราจะไปถวายไปมอบไปบริจาค ถูกต้อง

มาถึงราศีที่สองนะคะที่จะโชคดี
เรื่องโชคลาภและการลงทุนค่ะ

ราศีของน้องใบตอง
ถ้าสมมติจะถามว่าราศีไหนที่แบบว่าดวงเฮงในเรื่องของการเงินมากที่สุด

ต้องบอกเลยค่ะว่ายกให้ชาวราศีกุมไปเลย

ปีหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีแห่งการรับทรัพย์

ชาวราศีกุมนะคะจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้เยอะ

ใช่ค่ะสงสัยต้องเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นกระสอบแล้ว

ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าชาวราศีกุม
ก็เรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ
มีโอกาสที่ฐานะจะมั่นคงเลย ครับ

ถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกุมคนไหนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงิน
บางคนมีปัญหาเรื่องหนี้สินการเงินติดขัด

ก็เดี๋ยวมันจะค่อยหายไป
และความสำเร็จในเรื่องของการเงินมันจะเข้ามาแทนที่

โชคดีแต่ว่าเราต้องหาวิธีเสริมดวงเพื่อให้รวยให้มั่ง

ให้ชาวราศีกุมค่ะไปทำบุญ

นั่นคือ เย้ ราศีสิงค่ะ
ศีสิงอ่าใช่ค่ะผิดหวัง

เอานะมันย้ายราศีไม่ได้

เป็นไงฮะราศีสิงศ์เขาดียังไงคะ

ลงมาแล้ว นะคะชาวราศีสิงห์ อ๋อเหรอ

มีโอกาสที่จะได้สละโสดนะคะแต่ว่าถ้าสม

รอบครัวอาจจะมีการแต่งงแต่ง

ตากับคุณมากขึ้นนะคะ

ตลอดเลย นี่ไงนี่ไง

นะคะมาถึงเรื่อง

ก็คือ

หาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีเถาะนะคะ

ดีมาก อดทนรออีกนิดหน่อย

มันนี่มันนี่มีไหม

คลาภนี่แหละคะคุณ

จัดไปพระดังทั้งนั้นเลย

วยมากที่สุด ชอบจังเลยอะ